เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับมีลูกอยู่สี่คน
คือภรรยาเนี่ยไปมีสามีใหม่นะ
แล้วก็ปล่อยเด็กสี่คนนั้นก็อยู่กันแบบตามยฐากรรมนะครับ

ไฟฟ้าไม่มีใช้มาห้าหกเดือนครับ
เสื้อผ้าทิ้งกระจัดกระจาย
ทั้งข้าวทั้งแกงนี้ก็บูดก็เน่าหมดเลยนะครับ
ส่งกลิ่นเหม็นนะครับลองไปดูภาพหน่อยฮะ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกน้องสี่คนนี้ว่าสี่ยอดกุมารนะครับ
คืออายุไล่เลี่ยกันมากแล้วก็ถ้าสังเกตจะมีอยู่คนกลางก็คือว่าเป็นแฝดกัน นะครับ

พี่สาวคนโตชื่อน้องจุธารัฐนะฮะ

เด็กชายนบพลเด็กชายนบพันธ์อายุสี่ขวบนะครับ
แล้วก็น้องชายคนเล็กสุดคืออายุไล่เลี่ยกันมากนะ
เด็กชายเอกรัฐอายุสามขวบนะครับ
อยู่ในบ้านที่อำเภอพานกระต่ายที่ กำแพงเพชรคุณผู้ชมครับ ค่ะ
แต่ว่าสภาพบ้านเนี่ยก็คือว่าตอนไปเจอนี่
เสื้อผ้าฮะ แกงต่างมันบูดหมดแล้ว
ข้าวเนี่ยคือคาหม้อคือมันเน่าหมดแล้วครับ
กินแล้วมันมีกลิ่นแบบโอเคยกตัวอย่างนะคือปัสสาวะอย่างนี้นะฮะ
ลบอบอวนมีขยะกองตามพื้นนะครับ
ไฟถูกตัดมา ห้าหก เดือนฮะพี่เต้น
เอาชีวิตประจำวันที่อยู่นี่ก็โอ้โหยากลำบากเต็มที ค่ะ
โดยทางพ่อของเด็กนั้นไปทำงานนอกบ้านนะครับคุณชัยรัฐเนี่ยอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ก็จะมีพี่สาวคนโตพาน้องครับเล่นกันตามภาษาเด็ก
ย้ำอีกทีพี่สาวคนโตอายุหกขวบนะฮะพอหิวข้าวครับ
เดินไปขอข้าวยายข้างบ้านกินด้วยความหิวโซนะก็พาน้องอีกสามคนฮะ
เดินตามไปด้วยบางครั้งครับมีพระท่านก็คือเจ้าวาดวัด
เขาแก้วเนี่ยเอาข้าวเอากับข้าวแล้วก็ขนมนะฮะนี่นี่พระท่านก็เอามาให้เพราะรู้ว่าเด็กสี่คนนี้อยู่กันเองนะฮะพ่อต้องออกไปทำงาน ทีนี้ คุณอิ่มเนี่ย
ครับเป็นคุณยายข้างบ้านครับคุณผู้ชมอายุเจ็ดสิบสามปีครับบอกว่ารู้สึกสงสารนะก็ทำข้าวให้กินครับ ค่ะมาขอข้าวยายมาอยู่อยู่กับยายข้าง บ้าน อืม ใช่ ใช่แล้วก็ คือทำให้กินวันละสองมื้อเลยนะ
เนี่ยก็กินกันเนี่ยระหว่างคุณยายให้สัมภาษณ์น้องข้างหลังก็นะครับ
กินด้วยกันก็จ้วงกันอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ก็ช่วยอาบน้ำด้วยนะซักเสื้อผ้าให้เด็กครับ

แต่ทำไปเพราะว่ารักแล้วก็สงสารนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณยายหน่อยฮะ
ให้หนูด้วย แล้วยายทำอะไรเขามั่ง โอ้โหซักผ้าอาบน้ำ สระหัวให้ทางนั้นแล้วก็เฝ้ามันอยู่นี่เล่นก็มันอยู่นี่เนี่ยทุกวัน
เอาไป เขามีอาชีพอะไร
มีอาชีพอะไรเลยถึงเดือนมันถึง

ที่มันก็ไม่ไป โอ้สงสารโอ้สงสารมากเลย สงสารมาก พอเห็นเด็กแล้วรู้สึกยังไง

กันแบบว่าตุ้ยเลยค่ะ
พี่ก็อายุหกขวบเองนะแต่ต้องดูแลน้องเนาะ
กินกันอยู่ในจานเดียวกันในหม้อเดียวกัน
แล้วก็กินกันจนหมดเกลี้ยงนะทั้งสี่คนนะครับ

แล้วก็เนี่ยฮะพอกินเสร็จครับก็นี่เป็นกิจกรรมยามว่างก็เดินไป

คือเมื่อสักครู่ตอนต้นเนี่ยผมบอกว่าคุณพ่อทำงานข้างนอกบ้านใช่ไหม
แล้วคือจำเป็นต้องปล่อยให้น้องอยู่กันเองเนี่ยนะครับ
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าเคยติดคุกนะครับ
แปด ปีในคดีครอบครองยาเสพติด
พอพ้นโทษครับมีภรรยาปุ๊บเนี่ยถูกจับอีกในคดีเสพ
ตอนนี้โดนอีกแปดเดือนพอพ้นโทษอีกก็ทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำครับ
เพราะว่าตอนนั้นย้ำนะฮะในอดีตยังเสพยาบ้าอยู่ครับ
ด้วยความลำบากภรรยาก็เลยไปมีสามีใหม่
ปล่อยให้ทางคุณชัยรัฐเนี่ยเลี้ยงลูกสี่คนโดยลำพังครับ

แต่ว่ายังคงจำเป็นต้องปล่อยให้ลูกดูแลกันเองครับ

เคยเอาลูกไปทำงานด้วยแต่ว่าโอ้โหมันอากาศมันร้อนนะครับ

ต่อการให้เด็กไปรออยู่บริเวณนั้นนะครับ
ฟังเสียงคุณพ่อหน่อยฮะ
รักครับเป็นห่วงครับ รักมากเลยครับ

ก็ต้องเลี้ยงไปให้ได้ครับ ไม่ได้เข้าเลยครับ ลูกไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยเหรอ
อยากให้ลูกไปโรงเรียน อยากครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ สิบแปด ตุลาคมนะครับนี่ฮะ

ทำความสะอาดบ้านก่อนเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่จะเห็นใช่ไหม

ไปดูสภาพบ้านก่อนนะ ต้องทำความสะอาดก่อน
เพราะบ้านเขาก็แข็งแรงนะคะแต่ว่าเหมือนกับมันไม่อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง

และนี่ฮะที่ผมจะบอกก็คือว่าปรากฏว่าป่วยทั้งสี่คนเลยนะครับ

ใช่มีอาการตัวร้อนมีไข้ครับหมอก็ไปตรวจดู
มีไข้สูงให้กินยาไปแล้วเดี๋ยวจะรอดูอีกสักสามวัน
ถ้าเกิดอีกสามวันเนี่ยอาการยังไม่ดี
ให้ไปโรงพยาบาลนะฮะเจาะเลือดในการหาสาเหตุอีกครั้ง
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยฮะ
เนี่ยคุณหมอไปตรวจแล้วนะดูปรากฏว่าน้องป่วยนะครับ
ที่เราขึ้นให้ตอนนี้คุณผู้ชมครับเบอร์บัญชีนะฮะ
ผู้ที่ใจบุญต้องการช่วยเหลือนะครับ
บัญชีธนาคารออมสินครับสาขาพานกระต่าย
บัญชีทุนการศึกษานี่ชื่อนะชื่อบัญชีทุนการศึกษา
เพื่อเด็กหญิงจุธารัฐบดีรัฐ
เลขที่บัญชีนะครับตามหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง

ในบัญชีนี้นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคือจะบอกคุณผู้ชมเป็นข้อมูลนะครับ
สำหรับคนที่จะ บริจาคนะครับก็คือว่า ในส่วนของบัญชีเนี่ยอืม
ถอนได้ต้องผ่านสามคนมีกำนันในพื้นที่มีผู้ใหญ่บ้านมีครูด้วยนะครับ
ตัวคุณพ่อเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยก่อนเพื่อความสบายใจของคนคนโอนด้วย
ก็คือไม่ได้มีสิทธิ์เบิกเพื่อป้องกันการใช้เงินบริจาค

อันนี้คือภาพที่ตอนที่ตอนแรกไปเจอนะเสื้อผ้าใช่ไหมอาหารบูดอาหารเน่า นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนไปช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องที่มีไข้ตัวร้อนป่วย
ติดกันหมดเลยสี่คน ดูอาการค่ะก็ได้กิน

เห็นว่ายอดบริจาคตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกแสนบาท
แล้วก็มีการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า
บ้านนี้ก็จะมีไฟใช้แล้วความช่วยเหลือก็ไปถึงแล้ว
จากที่ไม่มีไฟมา หก เดือนนะชื่นชมคุณอิ่มสิงใสอีกทีนะอายุ เจ็ดสิบสาม
๓ปีคุณยายข้างบ้านนะครับ
ช่วยเหลือดูแลนะครับหาข้าวให้กิน
น้องสี่คนกำลังน่ารักเลยค่ะ